มาต่อกันที่เรื่องราวความรักเรื่องหัวใจของนักร้องสาวหนิมคนึงพิมพ์กันบ้างนะคะ
ซึ่งสาวหนิมก็ออกมายืดอกรับเลยว่าตอนนี้ได้มีการยุติความสัมพันธ์รักกับหนุ่มตูนแฟนหนุ่มแล้ว
หลังจากที่ประคับประคองความรักและพยายามคบหากันในฐานะแฟนถึงสองครั้ง
แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดอีกแล้วค่ะ
เป็นการ return รักกลับมาศึกษาดูใจกันในสถานะแฟนเป็นครั้งที่สองนะคะ แต่ต้นรักนักร้องสาวนิมคนึงพิมพ์และตูนทัชพล
ก็ต้องแห้งเหี่ยวลงไปโดยเวลาเพียงไม่นานค่ะ
เพราะล่าสุดฝ่ายหญิงประกาศออกสื่อเลยว่า
ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนกัน

ก่อนจะเผยว่าเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมา

ซึ่งตอนนี้ก็พยายามใช้ชีวิตคนเดียวให้ชิน
เพราะหากจะมีใครเข้ามาทำความรู้จักในอนาคต
ก็ควรทำให้มีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่คนเดียวค่ะ
กับเชฟก็ห่างกันไปแล้ว

จะเป็นแฟนเป็นอะไรกันก็คือไม่มีแล้ว

เรียกว่าอะไรเราเป็นเพื่อนกันน่าจะเหมาะมากกว่า

เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ยเราเราคุยกันตรงนะ

อาจจะแบบ มันคบกันแล้วรู้สึกไม่ใช่เนาะเออหยุดหยุดสานสัมพันธ์แล้วเป็นเพื่อนกันเถอะ ไม่ไม่ค่ะไม่ได้มีใครเศร้าหรือเสียใจอะไรเลยถือว่าเข้าใจกันแล้วก็ต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เสียดายเสียดายแต่ก็ทำยังไงได้นะ
ค่ะก็เป็นโสดก็ไม่ได้รู้สึกว่าทุกข์ร้อนอะไร

คิดว่าถ้าเกิดเราจะมีใครสักคนนึงเข้ามาในชีวิตเนี่ย
มันควรจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าการอยู่คนเดียว